ตรงนี้จะเป็นที่คุณลุงพักอาศัยมาประมาณหนึ่งปีกว่านะครับ
ซึ่งศาลาแห่งนี้เนี่ยเดิมทีผมถามตำรวจ
ตำรวจเขาบอกว่าจะเป็นสาราที่ให้ตำรวจนั้นมาประจำการอยู่ที่แห่งนี้
แต่ว่าก็ก็ไม่มีตำรวจมาอยู่คุณลุงก็มาอยู่อาศัยแทนนะครับ

ลุงครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าตัวของลุงชิเกฮารุเนี่ย
คุณลุงเห็นมานานหรือยังฮะที่มาอยู่ที่นี่
เท่าที่เห็นเนี่ยน่าจะประมาณ ไม่ต่ำกว่าหกเดือน
เขามาอยู่นี่เขามาทำอะไรบ้างฮะ
ไม่ได้ทำมาอาศัยอยู่เฉยๆอยู่แล้วก็ช่วยทำความสะอาดให้
เนี่ยอย่างเนี้ยสมมุติว่าใบไม้อย่างเงี้ยไม่มีอะ
เช้าคุณก็เก็บกวาดหมดเกลี้ยงเขามาอยู่เขาไม่ได้มีพิษมีภัยเลย
ดูแล้วไม่น่าจะมีพิษมีภัย
มาอยู่นี่เขามีนิสัยยังไงบ้างเป็นคนแบบไหน
นิสัยดี ไม่เคยแสดงกิริยาอะไรต่ออะไรไม่ดีเลยนิสัยดี
ทุกคนไหว้วานใช้เขาได้หมดเลย
ลุงรู้ไหมว่าเขาเป็นยากูซ่ามีอิทธิพลมากในญี่ปุ่นเนี่ย?
ไม่มีใครรู้เลยในเนี้ย ในเนี้ยไม่มีใครรู้ เออ
โทษทีนะลุงแล้วเขาพูดภาษาอะไรอะพูดไทยหรือพูด

ผมได้ยินว่าก่อนหน้านี้ทางศาลเนี่ยมีมติ
คือมีคนเสนอให้ศาลให้เงินเขาไว้กินไว้ใช้
ศาลเขาก็ไม่อนุมัติเพราะว่า